ช่วงนี้นี่เรานำเสนอ เรื่องบ่อนพนันก็บ่อยเหมือนกันนะ ครับ
เพราะว่ามีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้

คราวนี้มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม

มีพลเมืองดีเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาแฉ
บอกว่าโอ๊ยบ่อนพนันนี้เปิดแบบโจง

แล้วกลุ่มนักพนันเข้าออกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
คลิปนี้ความยาวไม่ถึงนาทีค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นภาพที่แหมมีนักพนันทั้งชายทั้งหญิงเป็นสิบคนเลยนะ
ยืนล้อมวงกันเล่นพนัน
มีโต๊ะมีอุปกรณ์อะไรเตรียมไว้เพียบพร้อม
เล่นทั้งไฮโลกำถั่วบาคาร่า
ทีนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบนะ
ปรากฏว่าบ่อนนี้มันเปิดมาเป็นเดือนแล้วค่ะ
อยู่ในบ้านหลังหนึ่งริมถนนสายอ่างทองอินทประมูล
ในพื้นที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
บ้านนี้ลักษณะนะเป็นบ้านสองชั้นสีขาว

หน้าบ้านเนี่ยจะมีชายชะกันอยู่ประมาณนักสี่ซาห้าคน
เดินตรวจตราดูความผิดปกติว่ามีอะไรผิดปกติไหม
แล้วก็คอยขี่มอเตอร์ไซค์รับส่งนักพนัน

เพราะว่านักพนันเนี่ยเขาจะเอารถไปจอดไว้ที่ลานวัดค่ะ
แล้วลานวัดเนี่ยอยู่ห่างจากบ่อนพนัน
ก็คืออยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ประมาณห้าร้อยเมตร
ไม่ต้องมาจอดที่หน้าบ้านที่เป็นบ่อน
จอดไว้ที่วัดละกันจะได้เหมือนว่ามาทำบุญ
แล้วมีทีมงานคอยขี่มอเตอร์ไซค์รับส่งพามาที่บ่อน

ก็ปรากฏว่ามีรถจอดอยู่หลายสิบคันเลย
แล้วก็มีชายชะกันขี่มอเตอร์ไซค์รับส่งนักพนันตลอดทั้งวันเหมือนกันค่ะ

ใช้คำว่าทั้งวันทั้งคืน
เพราะเขาเล่นกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า
โอ้ยมันเดือดร้อนเหลือเกิน
บ้านหลังนี้ที่เปิดเป็นบ่อนพนันในชุมชนเนี่ย
ครอบครัวเนี่ยนะทะเลาะกันบ้านจะแตกอยู่แล้ว
เพราะว่าคนในครอบครัวก็ไปติดเล่นพนันที่บ่อนนี้
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกลุ่มหน่อย
ทีนี้คุณผู้ชมดิฉันดูความคืบหน้าล่าสุด
บอกว่าทางผู้การจังหวัดอ่างทองสั่งย้ายแล้วค่ะ
ย้ายพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐหนูดีผู้กำกับสพโพทอง
ให้มาช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทอง
แล้วก็ให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงกรณีไอ้คลิปบ่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย

ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีการปล่อยประละเลย
ให้ในพื้นที่มีการเล่นการพนัน
แปลว่าตอนนี้ผู้กำกับโดนสั่งเด้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน